เนี่ยคุณแจ๊คธนพลแฟนคลับก็สงสัยว่าเฮ้ยคู่นี้เขาไปซุ่มเงียบแต่งงานกันตอนไหน
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่ตกข่าวแน่นอน
ปล่อยให้แฟนคลับสงสัยกันนานค่ะ
ไปถามจากปากลูกทุ่งสาวทันทีเลย
โดยเธอบอกว่าอะไรนั้นไปฟังค่ะ

แต่พี่แจ็คไม่พร้อม ไม่ได้

แต่เราอะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบจำลองว่า
ถ้าสมมุติว่าคนที่จะแต่งงานแล้วอยากใส่ชุด
จะต้องขั้นตอนการเลือกชุดจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
หลายคนมองว่าไปซุ่มเงียบแต่งแล้วไม่บอกหรือเปล่าถือ
คงถือเคล็ดอะไรหรือเปล่ายังใช่ไหม ไม่ไม่ไม่

ถ้าแต่งนะบอกแน่อะไรอย่างนี้บอกแน่นอน
ถ้าแต่งนะจะบอกตั้งแต่วันนี้เขามาขอเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะยืนยันค่ะว่ายังแล้วก็ไม่ไวนี้ด้วยค่ะ

ถ้าแต่งเมื่อไรประกาศเป็นงานช้าง
งานสุรินทร์เข้า งานสุรินทร์เข้า

จังหวัดดิฉันงานช้างมันใหญ่

ยูทูปทำคอนเทนต์ช่องเขาเฉยยังไม่ได้แต่งอะไรกันจริงนะคุณผู้ชม

มกรากุมภามีนา
แม่บอกว่าให้นั่งเรียงเดือนก่อน

คุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยเขายืนยันว่ายังไม่แต่งแน่